ไอเดียดีที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นมาดีกว่า
มีหลากหลายไอเดียจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของไอเดียที่มนุษย์สร้างขึ้นมา
จะมีไอเดียอะไรบ้างนั้นและเจ๋งขนาดไหนไปชมกันครับ
เริ่มกันที่ไอเดียแรกมีหนุ่มใหญ่อาชีพช่างตัดผมชาย

มาตัดแปลงเป็นร้านตัดผม
ที่มาจอดอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงวิเศษชายชาญ
ถนนวิเศษชายชาญโพทองอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
โดยมีลูกค้าขาจรและขาประจำมาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่อง
ค่าบริการหรือค่าเมื่อยมือเนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทแล้วแต่ส่ง
และหากมีการโทรเรียกใช้บริการถึงบ้านก็จะคิดค่าบริการเพิ่มห้าสิบบาท
จึงนำรถกระบะมาทำการดัดแปลงตกแต่งเป็นร้านตัดผม
โดยลงทุนไปประมาณหกหมื่นบาทโดยเปิดให้บริการมานานถึงสามเดือนแล้วล่ะครับ
ตั้งแต่เช้าถึงเย็นลูกค้าที่มาใช้บริการก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ช่างเนี่ยฝีมือดีบริการดีบรรยากาศเป็นธรรมชาติแถมสะดวกมากอีกด้วยล่ะครับ
ส่วนไอเดียนี้เหล่าฝรั่งเมืองพัทยาต้องตกใจนึกว่าเอเลี่ยนบุกโล
ก
สำหรับจานบินลำนี้เป็นรูปทรงกลมรัศมีกว้างประมาณสองเมตร
สีบรอนเงินไฟประดับรอบยานตรงกลางเป็นห้องเครื่องยนต์ขับขี่หนึ่งคน
แต่ย้ำนะว่าบินไม่ได้แต่วิ่งบนถนนได้อย่างเดียว
สำหรับผู้ขับขี่ยานลำนี้ก็คือลุงหนูหรือป๋าหนู
เขาเล่าให้ฟังว่าชอบประดิษฐ์ยานพาหนะที่สร้างสีสันให้กับพัทยาเพราะเป็นเมืองท่องเที่ยว
ยิ่งเราสร้างสรรค์สิ่งดีให้ที่นี่ยิ่งสร้างรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยว
จานบินทำเสร็จได้พาออกมาวิ่งเลยล่ะครับ
อยากให้พัทยามันมีสีสันแล้วก็ ให้ทุกคนมีรอยยิ้มอะ
เห็นเมื่อเห็นเราแล้วก็มีรอยยิ้ม แล้วก็ อย่างอื่นก็
แล้วนี่ที่ขับรถไปนี่มีคนยิ้มให้ไหมมีคน
มีคนทักทายเยอะครับเยอะเยอะครับมีคนสนใจ
สำหรับลุงหนูเคยสร้างสีสันฮือฮามาแล้วหนึ่งครั้งนั่นก็คือ
การดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์เป็นทรง
พ่อมดขี่ไม้กวาดวิเศษ
แล้วนำขี่โชว์ไปรอบเมืองพัทยาเมื่อปี สองพัน
จนมาถึงยานพาหนะล่าสุด
เล่นจานบินพาออกอวกาศกันเลยทีเดียวล่ะครับ
ออกเดินทางได้สาม สอง หนึ่งไป
ไอเดียแกดีนะ